เอาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะสระบุรีตรงนี้มีคนตายเลยนะคะเพราะว่ามีคนถูกยิงกลางงานสงกรานต์เลยแล้วคนถูกยิงเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในละแวกนั้นด้วยเขามีฉายาว่าบูธถนนใหม่ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยรู้สึกจะมีฉายาว่าออฟตีนสะพานไม่ถูกกันแล้วก็ไปยิงกันกลางงานสงกรานต์
ตำรวจสภบ้านหมอก็ต้องเร่งติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุยิงนายศักดิ์นรินทร์จิตกระสันหรือว่าบูธถนนใหม่วัย สามสิบห้า ปีเนี่ยนะคะ
คนนี้เนี่ยเขาเป็นขาใหญ่ในพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีเลย

คนร้ายใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดยิงใส่นายสักกรินหกนัด
กระสุนเข้าหน้าอกและหลังสี่นัด

ยิงกันที่หน้าอาคารโดมอเนกประสงค์ถนนเทศบาลสอง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลบ้านหมอก็รีบนำตัวนายศักดิ์นรินส่งโรงพยาบาลบ้านหมอแล้วล่ะ
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานสระบุรีไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
เพื่อเก็บหลักฐานแล้วก็ตรวจวิถีกระสุน
เจอหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดสองหัวค่ะ
รองเท้าแตะสองข้างนาฬิกาข้อมือแล้วก็ถุงยางอนามัย
ซึ่งคิดว่าคนร้ายน่าจะเอามาใช้สวมที่นิ้วมือเพื่อป้องกันลายนิ้วมือ
ก็เก็บทั้งหมดนี้ไว้เป็นหลักฐานนะคะ
สอบสวนดูก็ทราบว่าผู้ตายนายศักดรินเนี่ยมาเที่ยวงานสงกราน
ทางเทศบาลตำบลบ้านหมอเขาจัดขึ้น
ไปดูกล้องวงจรปิดบริเวณถนนด้านข้างที่จัดงาน

สองคนอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ทราบทะเบียนใช้เป็นเส้นทางหลบหนีนะคะ
เบื้องต้นรู้ชื่อแล้วว่าหนึ่งในสองผู้ก่อเหตุเนี่ยคือ

ฉายาของเขาก็คือออฟตีนสะพาน

เคยเป็นเพื่อนสนิทกับบูธถนนใหม่ที่เป็นคนตายเนี่ยค่ะ

แต่ระยะหลังเนี่ยมีปัญหาขัดผลประโยชน์ด้านธุรกิจผิดกฎหมาย
สองฝ่ายจากสนิทกันมากกลายเป็นเกลียดกันมาก
เจอกันทีก็ด่าทอกันทีท้าตีท้าต่อยผ่านเฟซบุ๊กเป็นประจำ
พันธุ์ตำรวจโทฉลองบุญล้อมรองผู้กำกับสืบสวนสพบ้านหมอบอกว่า
ตอนนี้ขอสารออกหมายจับนายอนุภาพแล้ว แล้วก็ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบกล้อง
คนร้ายหลบหนีแล้วกำลังเร่งไล่ล่าผู้ก่อเหตุทั้งตามบ้านญาติแล้วก็แหล่งกบดานคิดว่าอีกไม่นานน่าจะได้ตัวนะคะ แต่เขาบอกว่ามีข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเนี่ย ครับ
แย้งกันมาก่อนอย่างที่บอกมีการท้าทายด่าทอกันทางเฟซบุ๊ก
แต่เรื่องความขัดแย้งที่ว่าที่ว่าเป็นธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ย
จะเป็นเรื่องเงินกับยาเสพติดหรือเปล่า
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
แต่ประวัติของทั้งคู่เลยนะคะมีการผัวพันกับยาเสพติด
และผู้ตายเองเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มในคดีจำหน่ายยาเสพติดมาก่อนหน้านี้
จะพ้นโทษออกมาได้ไม่นานด้วยแล้วก็สุดท้ายมาถูกยิงจนเสียชีวิตนี่แหละค่ะ
อืม อ่านักเลงมีฉายาทั้งนั้น